ของชิมช็อปใช้เฟสสองกันบ้างนะครับ
เมื่อเช้าเปิดให้ลงทะเบียนกันตั้งแต่หกโมงเช้า
ไม่ทันไม่เป็นไรรอรอบเย็นอีกรอบนะครับ
มาดูความเคลื่อนไหวของโครงการนี้กันหน่อย

อุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ก็บอกว่าวันนี้เปิดให้มีการลงทะเบียนมาตรการชิมช็อปใช้เฟสสองเป็นวันแรก
รอบแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนกันก็จะเปิดตอนเช้า
เราไม่ดึกไม่ดื่นเหมือนรอบเหมือนเฟสหนึ่งแล้ว
เปิดตอนหกโมงเช้าก็เช้าตรู่นะ
บางคนบอกโอ้ก็เช้าไปน่าจะสักแปดโมงได้ไหม
แต่แปดโมงเดี๋ยวบางคนก็บอกจะไปทำงานทำการ
เดี๋ยวไม่ได้ทำงานทำการมัวแต่จ่อโทรศัพท์อยู่เนี่ยนะฮะ
เปิดหกโมงเช้าจำกัดจำนวนในรอบแรก
รอบเช้านี้ ห้าแสนคน พบว่ามีผู้ลงทะเบียนครบ
ตามจำนวนเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ
ถือว่ามาตรการได้รับความสนใจเป็นอย่างดีนะครับ
และจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนอีกรอบวันนี้
เวลาหกโมงเย็นอีกจำนวน ห้าแสน คนนะครับ
เรื่องต้นยังไม่มีแนวคิดขยายจำนวนผู้ลงทะเบียนเพิ่ม
เพราะมองว่าการกำหนดจำนวนผู้ลงทะเบียนในเฟส๒
ทั้งหมดสามล้านคนก็ถือว่าเหมาะสมแล้วนะคุณนะ
เป้าหมายของมาตรการชิมช็อปใช้เฟส สอง
คือต้องการกระตุ้นให้ผู้ใช้สิทธิ์ใช้จ่ายเงิน
ผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์กระเป๋าที่สองนะจ๊ะ
ซึ่งจะมีการให้แรงจูงใจเพิ่มในกระเป๋าที่สองนี้
จากเดิมการใช้จ่าย สามหมื่น บาทแรก
จะได้รับเงินคืนร้อยละสิบห้าหรือว่าไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาท
อันนี้เฟสหนึ่งเขาใช้แบบนี้กัน
แต่เฟส๒ที่เราเพิ่มแรงจูงใจในกระเป๋าที่๒
เพราะว่าการใช้จ่ายในส่วนที่เกิน สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเนี่ย
ท่านจะได้รับเงินคืนชดเชยร้อยละยี่สิบนะ
คือมันเพิ่มขึ้นไงมันเพิ่มขึ้น
แล้วก็เงินตรงนี้อย่างที่บอกคือถ้าเกิดรวมแล้ว
นี่คือ แปดพันห้าร้อย โอกาสที่จะได้ cashback คืน
ใช่ฮะมันก็จะสะสมอยู่ในกระเป๋าสองนะคุณนะ
แต่นี่เขาก็สนับสนุนไงคืออยากให้คนเติมเงินให้เยอะก่อน
ใช่นะครับหลังจากเฟสสองนี้เสร็จสิ้นก็ต้องประเมินกันก่อนนะฮะ
และการขยายเวลาต่อหรือไม่เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง
ก็ไม่แน่อาจจะเป็นของขวัญปีใหม่สักอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยคือขยายสิทธิ์ในการใช้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าจากเดิมเนี่ยมันสิ้นสุด สามสิบ พฤศจิเขาก็ขยายไปจนถึงสิ้นปีนี้
ธันวาคมคุณผู้ชมรอค่ะนี่คุณสืบสกุลหกโมงเย็นวันนี้
คุณไม่ต้องไปไหนเลยนะหน้าจอคอมก็ได้หน้าจอมือถือก็ได้

ใช่ คือดิฉันลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้สิทธิ์ หนึ่งพัน บาทเรียบร้อยแล้ว
สำหรับใครที่เป็น สิบ ล้านคนแรกที่ใช้สิทธิ์ในเฟสที่หนึ่ง
เฟสสองย้ำนะคะ ไม่ได้ หนึ่งพัน แต่คุณจะได้สิทธิ์ในกระเป๋าที่ สอง ครับ